ยังจำเหตุการณ์ที่มีคลิปถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์
ว่าเป็นพระสงฆ์คนนึงเนี่ยไปกระโดดถีบผู้ใหญ่บ้าน
คือล้มหงายหลังตกเก้าอี้เลยทีเดียวนะคะ
แล้วมันก็นำมาซึ่งเรื่องราวความวุ่นวายมากมาย
จนถึงขั้นไปตรวจสอบกันเรื่องของการตัดไม้กันเลยทีเดียว
งานส่วนกลางเข้ามาเคลียร์ปัญหาก่อน
เอาเฉพาะเรื่องที่เขาทะเลาะวิวาดกันก่อนนะคะที่
เป็นข้อพิพาทกัน คือครูบาจรเนี่ยนะคะเขากระโดด ค่ะ
ถีบนายวิเชียนสุขศรีอายุห้าสิบเก้าปีที่เป็น
มารุมกระทืบค่ะอย่างที่พี่ปอบอกนะคะ
ก็เนี่ยมารุมแบบนี้เลยนะคะทีนี้ทางด้านของครูบาจรเขาให้เหตุผลแบบนี้ว่า
ที่เขาทำต้องการปกป้องผืนป่าสงวนโคกภู
ค่ะ ที่มีคนไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
แต่สุดท้ายด้านไปถูกชาวบ้านมารุมกระทืบแบบนี้
เพราะชาวบ้านเนี่ยไม่พอใจมาอ้างอยากว่าเขาเนี่ยประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ไม่รับบินทบาทชาวบ้านบ้างล่ะไม่รับกิจนิมนต์บ้างล่ะ
ตัวครูบาจรบอกว่าอ้าวก็ที่ไม่ยอมรับกิจนิมนต์เนี่ย
เพราะว่าเขาเป็นพระป่าและจะไม่กลับอุดรธานีหรอก
เพราะต้องการอยู่ที่นี่ถามว่าแล้วครูบาจรจะอยู่ที่นี่ทำไม
ค่ะ อืม เขาบอกเขาอยากรักษาผืนป่าเอาไว้ แล้วมีการรวบรวมหลักฐานแล้วด้วยนะ
จากประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับผมขอถามอีกครั้งหนึ่งว่า
มันเกิดจากอะไรครับประเด็นที่ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
เรื่องไม้ อืม แต่ไอประเด็นที่ล่าสุดอะ ไอ้นั่นอะมันจอดจอดรถขวางจราจร
แต่ลักษณะมันก็ลักษณะเดิมอะคือปกปิด ครับ เออปกปิดข้อมูลอะไรพวกเนี้ย

รายชื่อพวกนี้ถามว่าคนนั้นใครคนนี้ใครเราก็จะไม่พูด
มันครูบาถึงเอาตรงนี้จุดเป็นประเด็นขึ้นมา
ครับรายชื่อพวกนี้นี่เกี่ยวกับอะไรครับ

ใช่ รับล่อตัดรับล่อเผาพวกนี้
คุณผู้ชมคะอันนี้ฝั่งครูบาจรเขาบอกแบบนี้นะ

นะหนึ่งในชาวบ้านที่ชื่อว่านายเขียวอายุสี่สิบห้าปี
เขาเป็นชาวบ้านของชาวอำเภอเขาสวนกวางนี่แหละ
ก็เนี่ยเนี่ยมีการมาชี้จุดตรงนี้แล้วเขาบอกด้วยนะ
เขาบอกว่ายืนยันนะว่าที่ครูบาจรพูดเรื่องจริง
มันมีขบวนการตัดไม้ทำลายป่าจริงๆนะ
แล้วมีชาวบ้านเนี่ยลักลอบตัดไม้ชิงชันเผาถ่านแลกยาบ้าด้วย
แล้วยังไปเจอหลักฐานว่าไม้มันถูกตัดเป็นท่อนท่อนละสองเมตร
ทิ้งไว้ตามเส้นทางลักลอบที่จะเอาไปขายในจังหวัดหนองคายค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของส่วนตัวของครูบาจรก่อน
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นและคณะพระปกครองเขาก็ไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าครูบาจรเนี่ยไม่ได้สังกัดวัดในจังหวัดขอนแก่นนะ
แต่ว่าบวชอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีจึงไม่มีอำนาจค่ะ

ต้องทำหนังสือเรียนเจ้าอาวาสวัดหลวงตามหาบัวธรรมเจดี
หรือว่าวัดป่าหินร้อยก้อนให้ดำเนินการเรื่องนี้ค่ะ
ไปที่วัดป่าหินร้อยก้อนไปเจอกับพระลูกวัด
พระพิทักษ์ชัยสุกาโมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คือทางด้านของพระลูกวัดเนี่ยก็เปิดเผยนะว่า
ครูบาจรเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่จริงแหละ

แล้วก็มีการทุดงออกจากวัดไปสักเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วนะ
แต่ไม่ทราบเรื่องนะว่าครูบาจอมไปประพฤติตนไม่เหมาะสมอะไรอย่างไรบ้าง
แล้วก็ยังไม่ได้มีการรับหนังสือเรื่องนี้เลย
ว่าจะให้ครูบาจรออกจากพื้นที่ตรงนั้น
ถ้ามีหนังสือมาทางวัดเองก็จะมอบอำนาจให้ดำเนินการทางพระวินัยต่อไปค่ะ

ก็เป็นประเด็นเรื่องหนึ่งเรื่องลักลอบตัดไม้
ข้อมูลเท็จจริงเป็นอย่างไรเรื่องของทะเลาะวิวาดกันอีก เรื่องหนึ่ง นะคะ ใช่ ค่ะ